ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังจำน้องออมสินได้ไหมครับ
น้องออมสินเด็กหญิงวัยห้าขวบที่มีดวงตาสีฟ้า

ทีแรกมีผู้ที่เขาอยู่ที่ชนบุรีเนี่ยเขาไปเจอน้อง

คือรู้แหละแต่ก็ยังสื่อสารไม่ได้
เพราะว่าอยู่กับคุณแม่มาคุณแม่ก็ยากจนใช่ไหม

สื่อสารกันแบบตามความเข้าใจ
มีน้าคอยดูแลด้วย
ท่านผู้ชมก็ช่วยกันบริจาคช่วยเหลือน้องออมสินเยอะแยะไปหมด
จนกระทั่งเราก็ติดต่อคุณหมอที่จะดูแลเรื่องของการได้ยิน
พาไปที่โรงเรียนไปเข้าเรียนที่โรงเรียน
โสดศึกษาบางแสนที่จังหวัดชนบุรี
ท่านผอก็รับเข้าโรงเรียน
นี่เป็นภาพในอดีตนะฮะส่วนนี้คือภาพล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือน้องออมสินในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ไปที่โรงเรียนโสดศึกษาบางแสนจังหวัดชนบุรีนะฮะ
โรงเรียนสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
คือวันนี้ทางโรงเรียนเนี่ยจัดงานคริสต์มัส
นี่ฮะก็เลยไปหาน้องออมสินหน่อย
เพราะว่าวันนี้จะมีการแสดงบนเวทีด้วย
นี่ช่วงนี้ต้องสวมแมสกันหน่อย

สดใสน่ารักเหลือเกินน้องคนอื่นก็น่ารักนะครับ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับการแสดงบนเวทีของน้องออมสินนะครับ
เด็กหญิงกริตยากรจิมพลอายุห้าขวบนะฮะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนโสดศึกษาบางแสน

แล้วเราก็ได้เจอเจอกับน้องออมสินนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา

น้องออมสินเนี่ยโอ้โหพัฒนาการการเรียนรู้ต่างถือว่า

คุณระวีการนี่เตรียมภาษามือไปคุยนี่เห็นไหมฮะ
คุณระวีการถามน้องก่อนเลยว่าพี่สวยไหม

น้องบอกโอ้โหเหมือนกับน้องสื่อสารได้นะครับพยักหน้าตาเป็นประกายเลยนะครับ

คุณครูของน้องออมสินก็ชมนะครับ
บอกว่าน้องออมสินเนี่ยแม้ว่าจะมาเข้าโรงเรียนช้า
คือความจริงเรื่องการพัฒนาทางการได้ยินเนี่ยมันต้องพัฒนาตั้งแต่แบบพอรู้ตั้งแต่เด็กเนี่ยยิ่งดี

แต่พัฒนาการดีมากนะครับเรียนรู้ได้ดีมาก
ที่สำคัญน้องออมสินบอกจำพี่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้

เห็นไมค์ก็จำได้เห็นโลโก้ก็จำได้แล้ว ค่ะ
ส่วนนี้ท่านผอนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนโสดศึกษาบางแสนนะครับที่ชนบุรีนะฮะผอธนพรฤทธิแผลงนะครับ
คือท่านผอบอกว่าโรงเรียนเนี่ยรับน้องเข้ามาอยู่ในระบบโรงเรียนประจำนะครับ
เปิดเรียนมาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ทีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าไม่อนุญาตให้เด็กเดินทางกลับบ้านในช่วงนี้
แล้วก็ไม่ให้ผู้ปกครองมาเยี่ยมด้วยป้องกันเรื่องของโควิด
แต่โทรศัพท์ติดต่อวีดีโอคอลผ่านคุณครูกันได้นะฮะ
ถือว่าน้องออมสินปรับตัวได้ดีนะเข้ากับเพื่อนได้ดี
เวลามาทานข้าวก็จะมากับเพื่อนตามปกติ
คือเหมือนเขาเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ปรับตัว
ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมมากกว่า
อันนี้อันนี้เป็นข้อดีของโรงเรียนประจำอย่างหนึ่ง
คือเวลาเด็กที่อยู่ที่บ้านผู้ปกครองจะตามใจ
บางทีเด็กก็อยากเล่นโทรศัพท์อยากดูทีวีอย่างนี้

เวลาใช้โทรศัพท์เราก็จะให้ใช้เป็นเวลาที่ผู้ปกครอง
เราจะมีเวลาบอกเลยตอนที่ผู้ปกครองมามอบตัวเนี่ย
เพราะผู้ปกครองสามารถโทรศัพท์มาหาลูกได้เวลาไหน

ครูก็จะให้วีดีโอกรแล้วก็ให้เห็นหน้าแล้วก็คุยกัน

มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด

การอ่านปากออกเสียงตัวเลขสีชื่อสัตว์ต่าง
น้องสามารถเข้าใจได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทำได้ดีมาก
คือน้องเนี่ยมีความบกพร่องทางการได้ยินเท่านั้นนะฮะ
คือหูหนวกแต่ไม่ได้เป็นใบ้
เพราะฉะนั้นถ้าน้องสามารถเรียนรู้ได้นะ

ถ้าน้องเรียนรู้ได้ไวพัฒนาขึ้นเนี่ยก็อาจจะเปล่งเสียงได้
ถ้าไปได้เครื่องมือช่วยอะไรจากทางการแพทย์ด้วยอะไรพวกนี้นะฮะ ค่ะ
แปด เก้า เก้า
มะละกอชูชูนี้ ชูมา โอเค

ค่ะ โอ้ ว่ายังไงนะคะครูอีกที ปรุงอ๋อ โอเค เก่ง มาก บอก อื ม เอ้ยอันนี้เก่ง โดยไม่ต้องบอกเลยค่ะ เอาใหม่ดิเอาใหม่

หน้าแบบตอนซูมไปใกล้เหมือนเนี่ยเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ
ปากแดงนี่ปากไม่แดงไม่มีแรงพูด
แล้วยิ้มน่ารักเหลือเกิน น่ารักค่ะ
แววตาสดใสน่ารักเหลือเกิน ค่ะ
แล้วคือน้องเขาเขาไวมากนะฮะเรื่องพัฒนาการเห็นสัญญาณเนี่ย
เห็นมือของครูหยิบปุ๊บดูภาพหยิบ

โอ้โหชื่นใจแทนพวกเราทุกคนเลย
ช่วยเหลือน้องออมสินกับครอบครัวกันมาแบบโอ้โหจนทุกวันนี้เนี่ย

น้องออมสินเนี่ยพยายามจะออกเสียงคำต่างและทำได้ดีด้วยนะ
คำพยางเดียวนี้แทบจะไม่มีปัญหา อ่า อืม

แต่ครูบอกว่ายังเรียนรู้ยังฝึกฝนได้
คุณครูกาญจนาบอกว่าน้องออมสินน่ารัก
กล้าแสดงออกเชื่อฟังคุณครู

หรือเวลาจะทำอะไรเนี่ยจะมาถามครูก่อนทุกครั้งว่า

ถูกต้องอันนี้หนูเล่นได้ไหม
บางช่วงก็อาจจะมีการถามถึงคุณครู
ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านคิดถึงคุณแม่
คือคุณแม่บอกโอ้โหไม่เคยห่างลูกสาวเลยอะนี่ฮะ

พอรู้ว่าน้องออมสินเนี่ยยังไม่ได้เจอคุณแม่เลย
ตั้งแต่เข้าโรงเรียนประจำเพราะว่าเรื่องของโควิด
คุณระวีการก็เลยวีดีโอคอร์เลย
ไปที่บ้านของน้องออมสินนี่ฮะ

แต่บังเอิญคุณแม่ไปทำงานอยู่
ก็เลยได้คุยกับคุณยายแล้วก็คุณน้า

หน้าตาแบบคือแบบดีต่อใจน้องอะ

เหมือนดีใจอะหน้าแบบดีใจมากเลยอะเจอคนในครอบครัว

วันนี้ ค่ะ วันนี้ วันนี้เรา เขินเขิน

มา อ่าโอเค ทีนี้ bye bye. นี่

คุณระวีการก็เลยไปหาคุณแม่

คุณแม่ก็ไม่ได้เจอลูกสาวมาสองเดือนแล้ว

คุณระวีการก็เลยเอาคลิปการแสดงบนเวทีให้ดู
ค่ะโอ้ยคุณแม่ดูแล้วแบบ
มีความสุขยิ้มตาเป็นประกายเลย
แล้วคุณยายอยู่ใกล้ก็คอยช่วยแปล
เป็นร่ามภาษามือให้คุณแม่อีกทีหนึ่งนะ
คุณแม่นี่บอกว่าโอ้โห
คือคุณยายบอกแม่น้องออมสินนี่

เอารูปในมือถือมาดูทุกคืนอะ ค่ะ
ที่เต้นอย่างนี้ เออที่เต้นน่ะเก่งเก่งลูกเขาเก่ง
เรียนหนังสือแล้วเก่ง

ก็เดี๋ยวหลังปีใหม่นี่คงจะได้กลับบ้านนะครับ
เพราะว่าโรงเรียนโสดศึกษาบางแสนที่ชนบุรีเนี่ย
จะมีช่วงปิดเทอมในเดือนมีนาคมนี้นะฮะ
เราถามไปยังคุณน้าน้องออมสินบอกว่าช่วงนั้นก็พอดีเลย
เดี๋ยวจะพาหลานเนี่ยไปรับเครื่องช่วยฟัง
จากโรงพยาบาลบ้านแพ้วที่สมุทรสาคร

ซึ่งก็เข้ามาดูแลน้องออมสินตั้งแต่แรกเลยล่ะ
ตอนที่เราได้นำเสนอข่าวสารเรื่องราวของน้องออมสินกัน

จะได้ช่วยการได้ยินให้น้องออมสินเนี่ยสามารถได้ยินได้ดีขึ้น

นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชมส่งมาเยอะเลยนะคะว่าเป็นเรื่องดีต่อใจ

นี่ซันต้าพี่อุ๋ยส่งความสุขให้คุณผู้ชมด้วย